ข้างวัดช้างล่ามถนนราชภาคีในอำเภอเมืองเชียงใหม่
เขาบอกว่าเวลาจอดรถไว้ที่หน้าบ้านเนี่ยตื่นเช้ามาตกใจเลย
ไม่รู้ว่าเป็นใครตอนนี้โดนเนี่ยจอดไว้ มือบอนมากเลยอะค่ะ
ซอยแบบนี้นะคะซอยวัดข้างข้างวัดช้างล่ามเนี่ย
โดนไปแปดคันทั้งหมดสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นสีเทาพ่นรอบคันเป็นวงไม่เป็นคำนะ
กระจกรถโดนหมดเลย เออเขาเรียนศิลปะมาเหรอ
ที่นี่ไม่ใช่ที่ระบายนะคะ อ่าคาดว่าน่าจะเป็นแก๊งวัยรุ่นที่มาก่อเหตุแบบนี้นะคะนายสิโรเวศบุญมาอายุ สี่สิบสอง ปีเจ้าของรถหนึ่งใน เออ
หลายๆคันที่ถูกสีสเปรย์พ่นใส่เนี่ยเขาบอกว่า สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
เอารถมาจอดไว้ริมถนนข้างวัดช้างล่ามช้าง
ซึ่งเป็นบริเวณแถวบ้านคือจอดแบบนี้ตามปกติทุกคืน
และทีนี้พอช่วงเช้าเข้าสู่วันที่ห้าจะออกไปธุระด้านนอก
ปรากฏว่าตกใจค่ะจะมาขับรถเจอรถถูกพ่นสีเสียหาย
จากนั้นก็เดินดูรอบเลยมันเสียหายรอบคันหรือเปล่า
ปรากฏว่ารอบคันนะคะกระจกก็ไม่เว้นฝากระโปรงก็ไม่เว้นนะคะ
ซึ่งตอนนี้ได้แจ้งความแล้วก็เอาหลักฐานไปมอบให้กับตำรวจที่สภ.เมืองเชียงใหม่แล้วค่ะ ผมก็ไปจอดรถตรง ตรงซอยข้างวัดล่ามช้าง แล้วก็จอดทิ้งไว้ทั้งคืนแล้วประมาณเที่ยงผมจะไปธุระก็ปรากฏว่ามีสีสเปรย์พ่นอยู่ตรงกระจกด้านหน้าครับ อืม คือโดนกี่คันครับ
ตอนนั้นที่เห็น บริเวณนั้นตอนแรกผมคิดว่าของผมโดนคันเดียว ผมก็เลยเดินดูใกล้ๆก็ปรากฏว่าอีกสองคันก็โดน ครับ เหมือนเหมือนกันเลยก็คือ เฉพาะกระจกหน้าเหมือนกันเลย รวมทั้งหมดสามคันแล้ว มีภาพ วงจรปิด
อะไรไหมครับ อยากจะฝากถึงวัยรุ่นกลุ่มคึกคะนองนี้ยังไงครับ แถวนั้นไม่มีครับ
ก็อย่าทำเลยครับ คนอื่นเดือดร้อนครับ เวลาจะไปธุระมันก็เวลารีบๆเนี่ยมัน
ก็เดือดร้อนเนอะเหนื่อย เช็ดก็ใช้เวลานานเนอะ
แหมคุณศิโรเวทค่ะรถได้รับความเสียหายก็ยังยิ้มได้นะ
แล้วก็ฝากบอกวัยรุ่นที่มาก่อเหตุบอกว่าอย่าทำเลยคนอื่นเขาเดือดร้อน

เรื่องคดีพันตำรวจเอกปิยพันธ์ภัทรพงศ์ศิลป์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
เปิดเผยว่าตอนนี้ให้กำลังตำรวจชุดสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิดรอบๆที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มวัยรุ่น
ทำแบบนี้เพราะความคึกขนองแล้วก็ก่อเหตุดังกล่าวขึ้น
ก็จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
สรุปยอดทั้งหมดค่ะคืนวันที่สี่เนี่ยนะคะโดนไปสามคัน
คืนวันที่ห้าโดนไปอีกห้าคันสรุปแล้วแปดคันนะคะ
ตอนนี้ฝากตำรวจหน่อยนะคะ
ของของใครใครก็ห่วงของใครใครเขาก็ห่วงนะคะ